ว่ากันด้วยเรื่องของการขับขี่หน่อยละกันค่ะแท็กซี่คันนี้เนี่ยนะ
คือเขาจะไปตรงแต่เขามาจอดตรงเลนที่มันจะเลี้ยว
คุณผู้ชมข้างหลังก็บีบแร่เตือนแท็กซี่ยังมาหาว่าคันที่บีบแต่เตือน
บีบอย่างนี้รวยเหรอ รวยเหรอ อะไรนะ เอ๊ะยังไง
กี่ยวกันด้วยเหรอรวย หรือจนเอาลองฟังดูค่ะครับ
โอ้โหคุณบีบแต่อย่างนี้หรือว่ามึงรวยอันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนตัวอักษรเลยนะ
คือเขาพูดแบบนั้นจริงคือรวยไม่ได้เปลี่ยนตัวอักษรอื่นเลย
แต่งงอะมันเกี่ยวกับรวยหรือจนยังไงกับการบีบแร่
นำคลิปจากกล้องหน้ารถมาโพสต์

เขาบีบแร่เตือนแท็กซี่เขียวเหลืองคันข้างหน้า

เปิดประตูมาต่อว่ามีปัญหาเยอะเหรอ

แต่โชเฟอร์เขาบอกว่าปกติเขาจอดแบบนี้ไง

จะรวยหรือไม่รวยผมก็ทำมาหากินเหมือนกัน

แต่ว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของการจราจร
ใช่ค่ะ มันคือกฎจราจรที่คุณต้องรู้ไม่ใช่ เออเออ

ครับเจ้าของคลิปเขาไม่ได้โชว์เลยว่าเขามีรถอะไรต่าง
ใช่ มันก็กลายมาเป็นประเด็นเนอ
เรื่องราวบนท้องถนนนะครับ